ระหว่างที่เคารพธงชาติเสร็จเราก็พูดคุยกันเรื่องของตุ๊กแกนะคะ

ไม่เป็นไรคุณผู้ชมถ้าใครชอบตุ๊กแกส่งมาได้นะคะ
พี่มิ้วจะได้มีเพื่อนตอนนี้ทุกคนเป็นทีม
ไม่คือ ไม่ไม่ กลัวอะไรเลยกลัวอย่างเดียวอย่างเดียวจริงๆ แมลงสาบ ทีม อื่นค่ะ
คือแมลงสาปมันน่าเกลียดมันสกปรก มันบินได้

มีปัญหาแบบความทรงจำอะไรที่เกี่ยวกับแมลงสาบ
เคยเล่าให้ฟังเคยไปว่ายน้ำแบบเด็กเรียนว่ายน้ำ
แล้วเขาก็จะมีผ้าเช็ดตัวให้ที่อาบน้ำแล้วก็มาเช็ดผมสบายเลย

เข้าใจแล้วค่ะ มันเป็นประสบการณ์ฝัง
จับเจอปะ อยู่ในผมอะแล้วผมฟูๆเด็กๆอะเอาไม่ออก ว้าย
คุณผู้ชมคะเรามาเปลี่ยนเรื่องกันดีกว่าเฟื่องขออภัยที่ลากเข้ากลับเรื่องนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ ค่ะ
เรามาดูกระแสบนโลกโซเชียลกันตอนนี้
แต่ว่าถ้าเป็นกระแสตามชานเมืองเนี่ย สาวๆเขามาอาบน้ำกันกับน้ำที่ขังอยู่นะคะ
มีหลายกระแสวันนี้โรสแมรี่คนดังแห่งกระบี่ก็ไม่พลาดเช่นเดียวกัน

ตักอาบนอนไปเลยทีเดียวนะคะ

กระแสนี้นะคะพี่มินว่าไง?

ใช่เพราะรถยังวิ่งไปวิ่งมาอยู่เลยค่ะโรสแมรี่ค่ะ

แต่ว่าเธอก็โดดเด่นพอนะคะที่รถจะมองเห็นนะคะ
นายพยงหนูสิริอายุ ห้าสิบสาม ปี

คนดังจังหวัดกระบี่ที่ชีวิตเคยประสบปัญหาความเครียด
แยกทางกับครอบครัวจนหันมาแต่งกายเป็นหญิง
แล้วก็โพสต์ท่าเป็นนางแบบตามสถานที่ต่าง
จนกลายเป็นกระแสอยู่พักหนึ่งในสังคมออนไลน์นะคะ
ล่าสุดโรสแมรี่ก็ถูกพูดถึงอีกครั้งหนึ่ง
เมื่อเขาไปนอนอยู่บนถนนที่เป็นหลุมเป็นบ่อ
บนถนนสายบ้านลำทับบ้านไร่คอกหมู่ที่หกตำบลลำทับ
แล้วก็โพสต์ท่าสุดเซ็กซี่พร้อมขันอาบน้ำหนึ่งใบนะคะ
สร้างความสนอกสนใจให้แก่ผู้ที่พบเห็นเป็นอย่างมาก
ก็ทำไปเหมือนกับหลายรายก่อนหน้านี้

สะท้อนภาพท้องถนนที่อยู่ห่างไกล
แล้วก็พื้นที่ธุรกันดาลตามชนบทของไทย
ที่มีน้ำขังแบบนี้แหละค่ะ
ขณะเดียวกันนะคะผู้สื่อข่าวก็ได้ทราบว่า
ถนนสายนี้อยู่ในการรับผิดชอบดูแล
โดยองค์การบริหารส่วนตำบลลำทัพ
ซึ่งทางอบตก็ได้เสนอของงบประมาณ
ในการจัดการสร้างซ่อมแซมถนนไปแล้ว
โดยขณะนี้ก็อยู่ระหว่างขั้นตอนในการดำเนินการที่จะก่อสร้าง
ปรับปรุงผิวถนนใหม่ภายในงบประมาณในปีหน้าค่ะ
ซึ่งชาวบ้านและผู้ที่ใช้รถใช้ถนนสัญจรไปมา
ก็จะได้ความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น
โดยโรสแมรี่บอกว่าที่ทำไปเนี่ยก็ทำแค่ขำๆ
เพราะว่าถนนได้งบประมาณแล้วนั่นเองค่ะ

ผู้ชมทางบ้านก็ยังส่งภาพเข้ามาร้องเรียนกับทางไทยรัฐทีวีของเราเป็นจำนวนมากค่ะ
ล่าสุดเมื่อวานนี้นายวิทยาวินิกุลอายุ ยี่สิบเก้า ปี
ชาวบ้านหมู่บ้านมณีพฤกษ์ตำบลงอบอำเภอทุ่งช้างจังหวัดน่าน
ก็ยังส่งภาพขณะที่ตัวเองอาบน้ำกลางถนนสายบ้านปางแก่
บ้านมณีพฤกษ์ประชดหน่วยงานภาครัฐมาให้ชม

การบริหารส่วนตำบลงอบแล้วก็องค์การบริหารส่วนจังหวัดน่าน
ก็ยังไม่มีการลงมือแก้ไขแต่อย่างใดค่ะ
ซึ่งระยะทางจากหมู่บ้านห่างจากตัวเมืองเชียงกลางประมาณ สามสิบสี่ กิโลเมตร
แต่ต้องใช้เวลาเข้าออกเมืองถึงหนึ่งชั่วโมงสามสิบนาที
ก็เลยอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงมือปรับปรุงเส้นทางโดยด่วนเลยนะคะ
หลากหลายภาพนะคะร้องเรียน กันมาแบบนี้นะคะ ค่ะ
ก็ที่ไหนที่ได้รับอนุมัติงบแล้วก็ยินดีด้วย
แต่ที่ไหนกำลัง เออขอร้องเรียนเรื่องนี้อยู่ก็ต้อง ติดตามกันต่อไปนะคะ อืม ค่ะ